ผู้ชมฮะเรื่องราวความสนุกไปเริ่ม ต้นกันหน่อยดีกว่า จ้า
ใครเป็นธาตุแมวฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
งั้นก็ไปดูหน่อยละกันเรื่องของความน่ารัก
คือบางทีเจ้าแมวเนี่ยมันก็มีความสุขสนอะเนาะ

มันสนมากมันแสดงถึงความเป็นเจ้าถิ่นเจ้าบ้านแบบนี้
เจ้าของเขาจะอยู่ไหวล่ะครับ
มันชักจะเหิมเกริมไปแล้ว
ก็ดูเอาว่าที่รอบเตียงมีเยอะขนาดไหน ไม่นอน
แต่นอนกลางเตียงแบบนี้ ไม่ได้ ใช้ไม่ได้
เห็นหน้าต่างข้างหลังไหมนั่นแหละเออ
ออกนอกหน้าต่างไม่ต้องมาทำเป็นดิ้นไม่ต้องมาทำเป็นหงาย
ไม่ต้องมาทำน่ารัก ดูหน้ามันไว้
นี่แหละแมวที่กำลังจะถูกโยนออกนอกหน้าต่าง
เข้าใจพี่เขานะ คือ เขาคงจะ เหงา มันชักจะ เหิม เกริมไปแล้ว
เขาก็เลยต้องคุยกับแมวพอจะคุยกับแมวแมวหลับใส่อีก
จริงผมก็เป็นฮะผมก็คุยกับมันฮะ
ก็คุยกับทองขาวรู้เรื่องใช่คุยไม่รู้เรื่องหรอกครับ
ทำไมคะ อ้าวมันฟังภาษาคนรู้เรื่องไหมล่ะ
แต่ทีนี้ดูความน่ารักของเจ้าแมวตัวนี้
แหมทำเป็นพูดว่าจะโยนออกนอกหน้าต่าง
กล้าหรอกก็มันน่ารักขนาดนี้ดูดูยิ่งบ่นมันยิ่ง
ฉันอยากรู้ว่าเขาจะโยนหรือเปล่าขอดูหน่อยได้ไหมกล้าโยนหรือเปล่า
แล้วจะโยนจริงหรือเปล่างั้นไปดูเลยฮะ
ดูมังคุดของน้องสิ ไม่ต้องมาทำอ้อนวอนเลยนะ
แมวคงจะหนาวแล้วนะช่วงนี้อากาศเย็น เนี่ยวิถีคนรักแมว สุด
ส่วนตัวเองเอาหมอนหนึ่งใบไปนอนกับพื้นฮะ
กลัวรบกวนแมวใช่เพราะว่าถ้าคุณขึ้นเตียงแมวตื่นเลยนะ

แล้วแมวก็ล็อกประตูไม่ให้คุณชนะเข้า
แล้วเวลามาช้าแมวถามไปไหนมาทำไมกลับดึก
อันนั้นแมวทองขาวหรือน้องแมวคะ
ไม่มีทั้งน้องหมาน้องแมวน้องอะไรทั้งนั้น

แต่เราเนี่ยนะก็อยู่กับมันด้วยความสบายใจ